ลำปางครับชาวบ้านเขาออกมาเรียกร้องขอให้หน่วยงานไปช่วยเขาหน่อยนะครับ
มีโครงการเอาสายไฟลงดินมันก็จะมีการขุดนั่นขุดนี่
แล้วก็เนี่ยครับฝุ่นมันเยอะเขาต้องปิดบ้านปิดร้านเหมือนเป็นเมืองร้าง
ระหว่างที่มีการทำแบบนี้อยากจะร้องขอให้มาช่วยหน่อยเดือบร้อนมากเลยนะฮะ
อันนี้คือถนนในเขตเทศบาลนครลำปางครับบริเวณถนน บุญยวาส
ตรงนี้ก็เกือบสองกิโลได้เต็มไปด้วยกองดินกองฝุ่นที่คละคลุ้งไปทั่ว
นะครับเพราะว่าเขามีโครงการทำสายไฟเคเบิลเป็นสายเคเบิลเนี่ยลงใต้ดินงบประมาณตรงนี้เจ็ดสิบล้านนะครับ
แต่พอเริ่มทำโครงการนั้นก็เริ่มส่งผลกระทบกับประชาชนแล้วนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ได้ปิดร้านปิดตายไปเลย
อาคารพาณิชย์ก็ขายไม่ได้ครับเพราะก่อสร้างกันทั้งเส้นนี้

คือเช้าบ่ายแล้วก็ค่ำเพื่อลดฝุ่น
ช่วงนี้ในพื้นที่อากาศร้อนจัดทำให้น้ำมันแห้งเร็ว
ส่วนการรดน้ำถ้ารถชุ่มมากเกินไปมันก็มีผลกระทบกับเรื่องของการดำเนินการวางสายเคเบิลนะครับ
ส่วนเรื่องของปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ใช้ไม่ได้นะฮะอาจจะได้รับผลกระทบจากการขุดร่องดินวางสายไฟของสายเคเบิลเนี่ย
เทศบาลก็จะมีการแจ้งบริษัทอินเทอร์เน็ตให้ไปแก้ไขระบบ
ส่วนระยะเวลาการก่อสร้างก็จะสิ้นสุดเดือนหน้าครับ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
ขณะที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าบนถนนนี้ก็บอกว่าถนนเส้นนี้เป็นย่านเศรษฐกิจธุรกิจ
แต่ว่าสภาพที่เห็นในปัจจุบันนั้นโอ้โหไม่มีคนไปเดินหรอกครับ
ฝุ่นกันทั้งเส้นแบบนี้อาคารพาณิชย์ก็ต้องปิดร้านปิดตายกันไป
หยุดนานมากว่าหกเดือนแล้วอะครับไม่มีเงินเข้าร้านเลยนะ
บรรยากาศที่เคยคึกคักก็เงียบเหมือนเมืองร้างทั้งหมดเกิดจากปัญหาเรื่องของฝุ่น
อยากให้ผู้รับเหมาเร่งดำเนินการแก้ไขฉีดน้ำให้มันถี่ขึ้น
แล้วก็เร่งดำเนินการโครงการนี้ให้เสร็จเพื่อให้ตลาดนี้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะครับ